ที่ข่าวแรกไม่พูดเรื่องร้อนแต่พูดเรื่องรัก
ค่ะสำหรับความสัมพันธ์ความหวานแต่งงานกันมาสี่ปี

สำหรับคุณนัทมีเรียแล้วก็คุณอ้ำอธิชาตินั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ประคับประคองความรักกันมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
เนื่องในวันครบรอบแต่งงานสี่ปีทั้งคู่ได้โพสต์ภาพความหวานในวันแต่งงานนะคะ
และฝ่ายหญิงเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพดอกไม้ช่อใหญ่เบอร์เริ่มเลยค่ะ
ทำเอาชาวโซเชียลต่างพากันอิจฉาสาวนัทกันยกใหญ่
ซึ่งเธอเองบอกว่ารู้สึกดีนะคะที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานกี่ปีแต่กี่ปี
ฝ่ายชายยังคงเสมอต้นเสมอปลาย

ที่หลายคนคอยช่วยกันลุ้นมาทุกปีเลยทีเดียวค่ะ

ไม่ได้อลังการแบบไปเที่ยวอะไรกันไกลๆก็ทานข้าวง่ายๆเวลาก็อยู่ด้วยกันเจอกันทุกวัน หรือมีคำบอกรักกันไหมคะ ก็มีค่ะมีทุกวันนะคะ

เวลาแบบจะเหลื่อมๆกันเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ยังแบบยังอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็

จะจะปีนี้อ่า
ปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้ายังได้อยู่
แต่ถ้าเลยไปแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะไม่ซีแล้ว
ก็การตอบรับดีนะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่ที่มาซื้อเนี่ย

เขาจะเชื่อมั่นในตัวเราแล้วเราเองเรา

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ
ส่วนเรื่องลูกเนี่ยรอลุ้นกันต่อไป

เพราะว่าทั้งคู่ไม่เคยยอมแพ้เลยนะ
ก็เป็นกำลังใจให้มีทายาทไวแล้วกันนะคะ